ใครหรอก มาแล้วค่ะ

อย่างที่บอกไปแล้วคุณผู้ชมหลายๆท่านเนี่ยน่าจะเคยเห็นนะ

ที่มีแม่มณีเป็นนางกวักดิจิ
เพราะว่าบ่อยครั้งมากที่ในกระเป๋าสตางค์เนี่ยไม่มีเงินสด

เงินสดอยู่ในแบงค์ซึ่งก็ไม่ได้มีเยอะ

แล้วพอบอกราคามาว่าอุ๊ยไม่พอ
หน้าชาแบบ ไม่รู้จะดิวกับแม่ค้าเขายังไงอะเคยป่ะ น้องเดี๋ยวพี่กลับ แบบเฮ้ยตายตายแล้ว
มานะ แล้ว ออกไปตอนบ่าย สามเจ็ด โมงเช้ายังไม่มาเลย เออ เขา แต่เขาก็ อะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยนี่เลยทางธนาคารไทยพาณิชย์ค่ะ
เขาเลยเปิดตัวแคมเปญใหม่คุณผู้ชม
นะคะแล้วเขาก็ประสบปัญหาเยอะมากคือแบบว่าลูกน้องทอนตังค์ผิดอะไรอย่างเงี้ยแล้วเวลาแบบคนเ
แล้วก็ทอนกลับเข้าไป หนึ่งพันหนึ่งร้อย อะไรประมาณอย่างเงี้ย
นี่นุ้ยอยู่ในเหตุการณ์การถ่ายโฆษณาชิ้นนี้ด้วยเหรอ?

อบนี่ไงพอมีแม่มณีแล้วเป็นไง
คนขายก็สบาย คนซื้อก็สบาย อ๋อ

คือคนขายเองก็รู้หมดว่าเฮ้ยเงินเข้าอย่างนี้อย่างนี้
เฮ้ยมัน ยอดเท่าไหร่เท่าไหร่ยังไงบ้างอย่างนี้

เพราะว่าทุกวันนี้อุปสรรคของร้านพี่เนี่ย
คือแบบคือก็ไม่โอนสักทีโอนไม่ตรงกันก็

รู้ใครโอนมาอย่างนี้เข้าใจป่ะแต่อันนี้จะรู้เลย

แล้วก็เขาเรียกว่าเป็นแคมเปญที่เปิดช่องทางการชำระสินค้าและบริการอัตโนมัติ
เรียกได้ว่าตอบโจทย์นะคะในบุคคลแบบดิจิทัลอย่างเราในยุคนี้นะคะ

ทุกบาททุกสตางค์ไม่มีค่าธรรมเนียม

แล้วอยากจะซื้ออยากจะชำระสินค้าอะไรอย่างเงี้ย
ก็สามารถทำได้เลยรวมถึงคนที่เป็นพ่อค้าแม่ค้า
ใช่ใช่อย่างเช่นถ้าสมมติว่าเราสองคนอยากจะทานขนมโตเกียว
สบาย สามสิบ บาท แล้วถ้าซื้อ สามสิบ บาท เสียค่าธรรมเนียม สิบ บาท เออ จริง

ใช่ แต่ สามสิบ บาทเราจะไม่มีในกระเป๋าเลยนะเนาะ บางทีไม่มี
บางทีไม่มี บางทีไม่มีบางทีแบบอ้าวเฮ้ยเอ้ยลืมลืมกดตังค์อย่างเงี้ย
บอกลุงเอลุงเอโอนเข้ามาในบัญชีหน่อย
ได้ให้ลุงเอโอน จบสะดวก ต้องขอบคุณด้วยนะคะ อ่า สะดวกสบาย แค่
ต่อไปค่ะ มาเรามีตังค์แล้วใช่ไหมคุณผู้ชม

ของเอ่อของอร่อยจากธรรมชาตินะคะ จากดอกอัญชัน ใช่
ก่อนอื่นเราจะมาบอกถึงประโยชน์ของดอกอัญชันก่อน
ดอกอัญชันมีอะไรคะ พี่ คุณผู้ชม เชื่อหรือเปล่าว่าดอกอัญชัน

คุณผู้ชมคะเชื่อได้เลยนะคะว่าดอกอัญชันพูดใหม่ไม่ถามแล้วค่ะ
ดอกอัญชันเนี่ยนะคะสามารถต่อต้านอนุมูลอิสระได้ เฮ้ย
เสริมภูมิต้านทานให้กับร่างกายด้วย
แล้วก็บำรุงสมองเพิ่มการไหลเวียนของโลหิตให้เป็นอย่างดีเลย จ้า
อันนี้น่าสนใจบำรุงสายตาด้วยนะคะป้องกันเหน็บชา

แล้วก็ลดความเสี่ยงต่อการเกิดเส้นเลือดอุดตัน
อันนี้คือประโยชน์จริงแล้วมีประโยชน์มากกว่านี้

ณ ปัจจุบันนี้เนี่ยนะคะเราเลยรวมไอเดียที่เขาจะเอาเออดอกอัญชันเนี่ยมาทำเป็นเมนูเก๋

อย่างแรกคือป่อเปี๊ยะสดม่วงม่วงคำ

คือเขาเอาดอกอัญชันเนี่ยเข้าไปเลยคุณผู้ชม
เข้าไปในในไส้ป่อเปี๊ยะเลย

เป็นดอกอัญชันสดๆแบบนี้แหละค่ะกินจิ้มน้ำพริกก็อร่อยดีเหมือนกันนะคะ

หลังจากเหลือเหลือกินแล้วเราก็เอาขยี้ขยี้แล้วก็มาพอกลูกหัวลูกเรา

ให้เพื่อน คิวเกิล

มีอีกมียำดอกอัญชันด้วยคุณผู้ชมค่ะ
ที่อาจารย์มาริกามีไหมคะเมนูนี้?
เมนูนี้ยังไม่มีค่ะเดี๋ยวจะไปคิดค้นนะคะ
ขอให้บรรจุเข้าไป ได้ค่ะ เดี๋ยวจะเป็นดอกอัญชันชุบแป้งทอดเนาะแล้วก็ แบบว่า เอามายำเออไหนไหนไหนดูเทมปุระอัญชั นชิอ๋อเป็นแป้งเทมปุระ อืม ได้ได้ นี่ ไงเทมปุระ อัญชันก็มี อ่า นาน อันนี้ให้เด็กๆทาน ได้ก็คือ เด็กบางทีเนี่ยเป็นดอกไม้เลยบางทีเขาไม่กล้าทานไง อืม

ใช่ จริง ๆ แล้วในเอ่อร้านเรือนเรือนมาริกาของอาจารย์มาริกาเองเนี่ยก็มีนะคะ

ดีมากดีต่อสุขภาพมาก เดี๋ยวจะเพิ่มเ ดี๋ยวจะเพิ่มเนี่ยค่ะ เมนูดอกอัญชันเข้าไป ทานกับน้ำพริ ก
ขอบคุณมาก นะคะ แล้วก็มีที่สุขุมวิทยี่สิบสองด้วย ค่ะ
ใช่ อืมนะคะโทรจองโต๊ะได้เลยนะคะ
เกินไปกว่านี้เขาจะเปลี่ยนจากเรือนอาจารย์มาริกาเป็นเรือนอาจารย์สุจิราแล้วค่ะ
คุณแม่ระวังนะคะ คุณเขาไม่ธรรมดาค่ะ โอเค ไปข้อ
นี่โห อุ้ยนุ้ยน่ากินอะ
นุ้ยมีหลายเมนูที่เธอจะไปก๊อปปี้เอ้ยไม่ใช่ที่เธอจะไปดัดแปลง
เราก็เอาเมนูนี้เป็นแรงบันดาลใจ

บัวลอยมะพร้าวอ่อนอันชัน

หรือว่าใคร มีเม เมนูอะไรที่ดัดแปลงจากดอกอัญชันได้ก็ส่ง ไลน์มานะ เป็นแป้งข้าวเจ้านะเนี้ย จ้ะ

พูดคุย กันได้ ลองดูเผื่อเดี๋ยวเราจะลองมาทดลองทำกันดู
จ้ะ อืม นะคะ แล้วก็ได้เป็นแรงบันดาลใจ

ต้องทานอาหารแล้วหน้าท้องเดี๋ยวอาจจะหน้าท้องยื่นนิดหน่อย

บีบบอลบีบบอลบีบบอลแล้วก็บีบบอล

ไม่ต้องช่วงหน้าดูแลสุขภาพร่างกายต่อไปเลย

มันไม่ได้ชื่อบีบบอล มันชื่อบาร์เอ็กซ์ไซส์

เดี๋ยวเอาปากกาจิ้มหน้าฉันมวลท้องอยู่

พี่มาตั้งแต่หกโมง คุณผู้ ชมใครที่จะมาทางโทเวนะ

ดีกว่าคุณผู้ชมค่ะ Bar Exercise อันนี้เนี่ยเขาบอกว่าเอ่อเป็นการออกกำลังกาย
สไตล์ใหม่ล่าสุดนะใช่ที่จะเป็นการออกกำลังกายโดยที่มีการใช้บาร์ร่วมด้วย
คือบาร์เนี่ยปกติเราจะเห็น เออนักบัลเล่เนี่ยอันเนี้ยบีบบอลไปด้วยแล้วก็โหนบาร์ไปด้วย นักบัลเล่
ง่ายเลยคุณผู้ชม ถ้าอยากจะเห็นภาพชัดๆเนี่ยนะใน ไอ จี ของชมพู่อารยา
Is Material Girl เนี่ยจะมีเยอะมากเพราะชมพู่เนี่ยเป็นผู้นำเลยเขาไปออกที่นี่
พอหลังจากที่ชมพู่ไปออกที่นี่บาร์ไม่ว่างเลย ทุกคนจะต้องไปบีบบอลที่นี่

ใช่ที่ฟิชิกห้าสิบเจ็ด Bangkok นะคะ จริงๆเขามีหลายสาขา
คือเขาดัดแปลงออกมาจากการอย่างที่น้องนุ้ยบอก คือบาร์เนี่ยนักบัลเล่ต์เขาจะต้องใช้บาร์ด้วย ใช่
แต่เขาก็ดัดแปลงเป็นการออกกำลังกาย คือใช้กล้ามเนื้ออย่างตรงขาหนีบเนี่ยก็ย่อย่อย่ อย่อย่อ เดี๋ยว
ดยืดยืดย่อย่อย่อยืดคือเหนื่อยมากนะนุ้ยมันเป็นการ ออก น้อยๆแต่นานๆและเหนื่อย และกระชับกล้ามเนื้อ สะโพกนะเหมาะกับหนู สะโพก แขนเขินเหมาะกับพี่ด้วยแต่พี่ไม่ชอบพี่หัวใจจะวาย แล้วก็บีบบอลเหมือนเหมือนกับอะสมมติมีลูกบอลใช่ไหมก็เอาบอลมาวาง แค่นั้นน่ะเหรอ อ๋ อ เหมาะกับหนู
ตรงหว่างขาแล้วก็ บีบบีบี แบบมันจะใช้กล้ามเนื้อมัดเล็กเลยอะเข้าใจ ป่ะ อืมอย่าง นั้นล่ะเจ็บ ลึก อะ อ เออใช้ กล้ามเนื้อมัดเล็ก อืมซึ่งมันจะเจ็บลึกๆ เวลาแบบว่า เช้าเช้าวันต่อมาที่หลังจากเราไปเล่นเราก็จะมีการปวด ลึกๆอะไรอย่างเงี้ยๆปวดลึกๆ
เขาก็จะมีลูกบอลยางนะคะ มีดัมเบลค่ะ แล้วก็มี exercise band เนี่ยนะคะ
ลักษณะจะคล้ายๆกับโยคะแล้วก็พิลาทิสค่ะ
แต่ว่ามีจะมีเปิดเพลงด้วยแล้วก็ให้ขยับนิดหน่อย
ไอ้นิดๆหน่อยๆเนี่ย ลึกๆ เจ็บลึกๆ
แต่ก็ได้กล้ามเนื้อหุ่นสวยไปได้นะคะ มีสาขาเอราวัณสาขาสุขุมวิทสี่สิบ
แล้วก็สาขาสาธรณ์นะจ๊ะ

นี่ก็เต้นเต้นเต้นเต้นไอ้เต้นเต้นเนี่ยไปเจอแบบเนี้ย

แต่เพราะฉะนั้นแล้วแล้วแต่คนบางคนเขาบอกว่าเอออาจจะชอบคือออกกำลังกายน้อย
แต่มันได้เน้น อย่างนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะเน้นๆใช่
แต่ว่าเดี๋ยวช่วงหน้า ถ้าว่าเราเนี่ยดูแลตัวเองแล้วเนี่ย
ต้องมาขอคำปรึกษาจากพี่คนนี้เลยจริงๆ

ประเทศนี้เหลือคนนี้คนเดียวในรุ่นเขา
ใช่
เพราะในรุ่นเขาทยอย say goodbye แล้ว

และอยู่แล้วแบบมีคุณภาพ มีคุณภาพ
ร่างอมตะสวยใสคลิกเลยจริง